คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยสังคมเรามันอยู่ยากขึ้นทุกวันจริงนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบนท์ไปจอดติดไฟแดงอยู่แถวทางขึ้นทางด่วนออตกที่จตุจักรนะคุณผู้ชม
มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
เคาะกระจกถามทาง
พอเปิดกระจกปุ๊บเขาเอาน้ำปลาผสมพริกอะครับ
สาดใส่หน้าปวดแสบปวดร้อน
แต่เหตุผลคือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่รู้ทำไปทำไม
สินก็ไม่ได้เอาไปแล้วก็ไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนด้วย
ก็เลยเป็นเรื่องราวที่มีการไปโพสต์ในโซเชียล

คือที่สำคัญนะเสียเงินล้างรถไปสองหมื่นกว่าบาท
และพริกนะคะนึกภาพนะคะไม่ใช่พริกสดนะคะ
พริกป่น พริกป่นมันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆ แล้วรสเนี่ย กับน้ำปลา แล้วกลิ่นน้ำปลาเนี่ยโห
โอ้โหหึงนะครับนะฮะก็เป็นคือตอนนี้สังคมออนไลน์เขาก็แชร์ภาพเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ

เพื่อเตือนภัยให้กับคนที่คิดจะเป็นพลเมืองดี
บอกทางให้กับคนอื่นแต่จู่ถูก
น้ำปลาผสมพริกป่นสาดใส่หน้า
ร่างกายก็บาดเจ็บปวดแสบปวดร้อนกันไปนะฮะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายต้องการทรัพย์สินหรือเปล่า
หรือไปโกรธแค้นอะไรเธอมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ความคืบหน้าเนี่ยทีมข่าวก็ไปเจอผู้เสียหายบรายนี้
แต่ว่าเขาขอสงวนชื่อไว้เพราะว่าเขาหวาดกลัว
กลัวคนร้ายจะตามมาอีกขอสงวนเอาไว้
เขาบอกว่าเหตุเกิดสักสองทุ่มของวันที่สองพฤศจิกายน
เธอกำลังจะขับรถกลับบ้านที่หัวลำโพง
จอดติดไฟแดงแถวถนนกำแพงเพชรนะฮะตรง
คือขับผ่านกำแพงเพชรผ่านแยกสะพานดำ
แล้วมันก็จะมีสามแยกไฟแดงก่อนเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วน
ระหว่างชะลอรถเนี่ยมีสัญญาณไฟก็จอดจะเลี้ยวขวา
จู่มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามามาเคาะกระจก
แล้วชี้โบ๊ชี้เบ๊เหมือนสงสัยว่าไอ้ตรงนี้ไปตรงไหนจะถามทาง
เธอก็อ่านด้วยความหวังดีเห็นเป็นผู้หญิงด้วยกัน

ยังไม่ทันจะอ้าปากบอกเนี่ยฮะสาดน้ำปลาผสมพริกป่นใส่เข้ามาในรถ
แล้วเธอก็โอ้ยแสบมันแสบหน้ามาก

เพราะว่าสุดท้ายคนร้ายก็ขี่รถไป
ตอนแรกคิดว่าจะผสมกับกระเป๋าที่เอาวางหรือเปล่าก็ไม่ได้เอาไป
แล้วก็ไปโกรธแค้นมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ไปฟังเสียงผู้เสียหายนะครับ เราเห็นว่าเป็นผู้หญิงมาเคาะประตูเราก็ไม่ใช่ว่าปุกปุกผักเปิดเลยคือเห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วมาเคาะประตู
กระจกลงแล้วพอเขาถามว่าพี่
ทางนี้ไปทางไหนเราก็มองตามมือเขาอะค่ะพอหันมา
เขาก็สาดเลย ค่ะ มันเป็นรู้เลยว่าเป็นน้ำปลาเหม็นมากเลยแต่คือจะมารู้อีกทีหนึ่งก็ตอนแรกมันมันแสบมารู้อีกทีที่บ้านคือว่ามันเป็นพริกอะค่ะ ค่ะ ใช่ สาดใส่เลย ในนั้นเป็นอะไร น้ำปลากับพริกด้วย ตอนนั้นกลัวไหมตอนนั้นทำไม กลัวกลัวรู้แล้วว่าตัวเองอะโดนแน่นอน
แต่คือโดนโดนสิ่งไม่ดีแน่นอนเลย
คือว่าโดนโดนแน่นอนแต่คือยังไม่คิดเลย
แต่คือโดนโดนเหมือนโดนแน่นอนอะ
ก็เลยขับรถพุ่งเพื่อจะให้รถกลางสี่แยกมันชน
พอดีรถที่มันมากลางสี่แยก

แล้วเราก็เลยหยุดประมาณเกือบประมาณประมาณสักประมาณเกือบหนึ่งนาทีสองนาทีอะ
แล้วบีบแต่ดังลั่นเลยค่ะ
แล้วรถที่มาเขาก็บีบแต่

แต่เราคิดว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรตรงนั้นคนคงไม่ลงมาช่วยเราแน่นอนเลย
ผู้เสียหายเขาเล่าต่อบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ภาวนาเลยนะขอให้เป็นฝีมือแค่มิจฉาชีพ
เพราะมันก็จะจบไปเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้อะไรไป
เพราะว่าคือไม่รู้ว่าคนทำเนี่ยเป็นศัตรูของเขามาก่อนหรือเปล่า
เขาก็ไม่ทราบเพราะเขาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ตอนนี้หวาดภาวะมากขอให้ตำรวจนั้นตามจับให้ได้นะครับ
บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพราะว่าในจุดเกิดเหตุมันไม่มีกล้อง
ก็ทำให้ไม่ได้เห็นพฤติกรรมของคนที่ก่อเหตุ
เมืองต้นก็อาจจะมีเรื่องส่วนตัวกันมาก่อน
แต่ว่าก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
หรือเธออาจจะมีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่า

ใครมาถามทางก็ไม่กล้าจะบอกแล้วล่ะ

อ่านี่ก็เดือดร้อนบางคนนะที่เขาอยากจะถามทางจริงอะนะ
ใช่ครับอันนี้เสียค่าล้างรถไปสองหมื่นกว่าบาทครับ